คุณผู้ชมครับในช่วงหน้าหนาวแบบนี้แน่นอนครับหนึ่งจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาสัมผัสอากาศหนาวลมเย็น
ก็คือบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
อย่างในพื้นที่ภาคเหนือแล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ
ซึ่งเช้าวันนี้เองผมยังอยู่ที่จังหวัดเชียงรายครับ
ซึ่งพื้นที่ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือบริเวณสิงห์ปาร์คนะครับ
ที่นี่ก็มีความสวยงามของธรรมชาติในช่วงฤดูหนาว
ให้กับนักท่องเที่ยวที่ตอนนี้ต่างเดินทางกันมาอย่างเนื่องแน่น
ได้สัมผัสความสวยงามยามเช้ากัน

ที่นี่เขาก็มีปลูกไร่ชาหลายร้อยไร่เลยทีเดียวนะครับ
ลูกเป็นแบบขั้นบันไดตอนนี้เขียวขจีชุ่มชำ
นอกจากนี้เองครับยังสามารถที่จะสัมผัสวิถีชีวิต
ของสัตว์ต่างนานาชนิด
ซึ่งที่นี่ก็มีจัดแสดงให้กับนักท่องเที่ยวได้ชมกันนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นวัววาทุซี่มีม้าลายรวมไปถึงยีลาฟครับ
แน่นอนนะครับหนึ่งความสวยงามที่นักท่องเที่ยวนั้นไม่ควรพลาด
ก็คือมาเก็บภาพความสวยงามของดอกไม้นานาพันธุ์ครับ
ที่ตอนนี้บานสะพรั่งรอต้อนรับนักท่องเที่ยว
แล้วก็ต้องบอกเลยนะครับว่าช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงไฮไลท
แล้วก็โค้งสุดท้ายของดอกไม้นานาชนิดเหล่านี้นะครับ
เพราะว่าถ้าหากเราเข้าสู่ฤดูร้อน
ความสวยงามของดอกไม้เหล่านี้ก็จะลดลงครับ
เราจะมีดอกไม้เมืองหนาวช่วงเดือนพฤศจิกาจนถึงกุมภานะครับ
ซึ่งดอกไม้เราก็มีแปลกๆหลายชนิด
เราพยายามสรรหาดอกไม้แปลกๆใหม่ๆมานำเสนออยู่อยู่ตลอดนะครับ

ส่วนหน้าหน้าหน้าร้อนนะครับ
เราก็จะปลูกพวกไม้ดอกเมืองร้อนนะครับ
ก็จะมีอย่างเช่นพวกบานชื่น ดาวเรืองซันเวียอะไรเงี้ยฮะ
ซึ่งในระยะนี้ต่อเนื่องไปจนถึงสิ้นเดือนนี้
ก็ยังคาดว่าเมืองไทยของเรานั้นยังอยู่ในช่วงของฤดูหนาวครับ

ที่มีการแผลลงมาปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
เป็นระยะระยะนะครับมีการคาดการณ์แบบนี้นะครับ
ต้นเดือนมีนาคมกระแสลมก็จะเริ่มมีการเปลี่ยนทิศทางนะครับดังนั้นจึงทำให้อุณหภูมินั้นจะค่อยๆสูงขึ้นสิ่งที่ต้องระวังหน่อยก็คือช่วงมีการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมินั้นก็จะทำให้เกิดความแปรปรวนสภาพอากาศเกิดขึ้น

ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่อันตรายสำหรับการใช้ชีวิตแล้วก็เดินทาง
ดังนั้นในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์
ใครที่จะเดินทางไปบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสาน

รวมไปถึงต้องติดตามประกาศต่างๆจากทางราชการอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ ปิดท้ายวันนี้นะครับกับ
ที่ตอนนี้กำลังบานสะพรั่งรอต้อนรับนักท่องเที่ยว
ใครมาเยี่ยมเยือนที่เชียงรายแห่งนี้
อย่าลืมแวะมาชมความสวยงามของดอกไม้นานาพันธ์เหล่านี้
ที่รอต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทุกทั่วสารทิศนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวในเช้าวันนี้
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ